กลับไปดูการเตรียมความพร้อมรับมือนะคะกับพายุปาบึกนะคะ
แหลมตะลุมพุกค่ะที่นครศรีธรรมราช
คนก็กังวลใจว่าจะซ้ำรอยเหมือนเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนหรือเปล่า

จะตรวจสอบความพร้อมในการจัดเตรียมสถานที่

ติดตามจากคุณณัฐพงษ์ได้เลยค่ะ ครับคุณภาคภูมิคุมเขมมาสอนครับกลับมาที่ศูนย์อพยพชั่วคราวที่เขตอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่นี่ถือเป็นจุดพักพิงเป็นจุดอพยพชั่วคราวของพี่น้องชาวชุมชนบ้านแหลมตะลุมพุกแล้วก็เขตอำเภอปากพนังฝั่งตะวันออกนะครับที่ขณะนี้เนี่ยถูกอพยพมาอยู่ที่นี่มากกว่าหกร้อยรายแล้วนะครับต้องบอกว่าการอพยพในวันนี้
พี่น้องประชาชนบางส่วนก็เริ่มมีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับ

สิ่งของจำเป็นมาอยู่ที่นี่กันตั้งแต่ช่วงบ่าย

เพราะว่าเวลาตอนนี้ก็เริ่มที่จะดึกพอสมควรนะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยอย่างที่ได้มีการนำเรียนครับ
การอบพยพมาอยู่ที่บริเวณตรงนี้เนี่ย
สิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญก็คือว่าการพวงในเรื่องของ
บ้านแล้วก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนที่ถูกอพยพออกมานะครับ
เพราะว่าทรัพย์สินมีค่าหลายอย่างของพี่น้องประชาชน
หลายคนเนี่ยยังคงติดอยู่ที่นั่นไม่ได้นำติดตัวออกมาด้วยนะครับ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการประชาสัมพันธ์แล้วก็ขอความร่วมมือ
ให้ในส่วนของพี่น้องประชาชนที่จะต้องอพยพเนี่ยนำแต่สิ่งของที่จำเป็นออกมาเท่านั้น
แน่นอนครับเมื่อมีความกังวลก็ต้องเกิดเป็นความเครียดครับ
ทีนี้ก็คือในส่วนของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยก็เลยช่วยบรรเทา
แล้วก็คลายความเครียดด้วยการแสดงวิดิทัศน์ผ่านจอขนาดใหญ่นะครับ
เป็นการฉายหนังตะลุงให้กับพี่น้องได้มีการรับชมเพื่อมีการผ่อนคลาย

ในขณะเดียวกันเนี่ยการอยู่ที่ศูนย์พักพิงเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของข้าวปลาอาหารนะครับ
เพราะว่าจะเห็นว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยมีในส่วนของพี่น้องประชาชน
หรือว่าเป็นฝ่ายปกครองท้องถิ่นเองก็ดีที่มีจิตอาสาครับ
มีความร่วมมือในการนำเครื่องดื่มมีการนำน้ำ
หรือว่ามีการทำข้าวปลาอาหารมาบริการแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนกันเป็นอย่างมากนะครับ
คุณผู้ชมครับคุณภาคภูมิครับคุณเขมมาสอนครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนที่เขา อบพยพออกมาอยู่ที่นี่กันนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่า สาเหตุที่เขาออกมาเนี่ย
ตอนนี้เขายังมีความพวงมีความกังวลใจในเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ
เดี๋ยวผมจะไปคุยกับคุณลุงท่านนี้ดูนะครับ
คุณลุงครับผมถามนิดนึงว่าการที่เรา ออกมาอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวตอนนี้
สิ่งที่เรายังกังวลอยู่ครับยังคงกังวลเรื่องอะไรบ้าง
ก็เกี่ยวกับทรัพย์สิน แล้วก็กลัวว่าพายุจะเข้าแล้วบ้านจะพังอะไรอย่างนั้นนะครับ
จากการตรวจสอบประเมินดูสายตาของของคุณลุงเองตลอดทั้งวันวันนี้
ลมเองก็ดีคลื่นทะเลเองก็ดี
ดูแล้วมันน่ากลัวกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาหรือว่าเหตุการณ์ที่เราเคยเผชิญมาไหมครับ
เพราะว่าตอนตั้งแต่ตอนเช้ามามันไม่ไม่มีอะไรเท่าไหร่
แล้วเมฆก็ผ่านมาผ่านมาและจะมีหมอกมีความเย็นด้วย
ตอนแรกผมก็คิดว่าจะอยู่ที่โน่น แต่ดูดูลักษณะอากาศแล้วมันไม่น่าไว้วางใจก็เลยมา
ผมมาตอนที่ฝนตกตอนเย็นแหละ
การการย้ายออกมาศูนย์พักพิงชั่วคราวแน่นอนล่ะสิ่งที่เป็นสำคัญที่สุดของคุณลุงเองก็คือในเรื่องของการ กลัวในส่วนของการถูกโจรกรรม

เพราะในชุมชนของเรานี้ตอนนี้ไม่มีใครเฝ้าเวรยาม
ก็จะมีมีผู้ชายที่เขาต้องคอยเฝ้าเรืออยู่ด้วยคือถ้าเกิดมีเหตุการณ์ก็จะพาเรือเข้าป่า
นะครับ แต่แต่ถามว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็สร้างความตื่นตนกตกใจให้กับเรา
ครับเพราะว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ว่าทีแรกๆจะมีตั้งแต่ตุลาพฤศจิกา แต่มาปีนี้นี่มันเป็นมกราเนี่ยฮะ

ปกติที่ผ่านมาผ่านมาอบพยพมาผมก็จะไม่ค่อยมาหรอก
แต่ให้ผู้หญิงกับเด็กเขาจะมา

ลักษณะอากาศและข่าวที่เขาบอกว่า
มีความรุนแรง ก็หวั่นใจอยู่ด้วย
เลยต้องมาก่อนพรุ่งนี้ก็กลับไป
พอดีผมก็มีสัตว์เลี้ยงเลี้ยง
สัตว์ไปไว้เอาวัวไปไว้ที่สูงพรุ่งนี้ก็ต้องกลับไปดูอีกทีหนึ่ง

ชั่วคราวครับแน่นอนว่าการอยู่ที่นี่อาจจะได้รับความสะดวกสบายในการดูแลของฝ่ายปกครองท้องถิ่นครับ
แต่แน่นอนแหละทรัพย์สินสำคัญรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงที่พวกเขายังคงต้องทิ้งไว้อยู่ที่นั่นนะครับ
ก็ยังคงมีความเสี่ยงในเรื่องของพายุที่จะเข้าในวันพรุ่งนี้ก็ดี
หรือว่ารวมไปถึงเหตุการณ์ภัยธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้น
รวมไปถึงการโจรกรรมที่อาจจะไม่มีมีการตรวจสอบเวรยามอย่างถี่ถ้วนเองก็ดี
เพราะว่าที่บ้านไม่มีใครอยู่ก็ตามนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดในส่วนของที่ศูนย์อพยพพักพิงชั่วคราวที่แห่งนี้นะครับ
ช่วงนี้ผมขออนุญาตโยนส่งสัญญาณกลับไปยังสถานีอีกครั้งหนึ่งครับ